หลังจากที่มีความชัดเจนจากศาลแล้วนะคะว่า
เรื่องของกฎหมายเลือกตั้งจะอะไรยังไงแบบไหน
มีการหารโรงหารร้อยยืนยันชัดเจนปุ๊บเนี่ย

เขารออยู่ล่าสุดพักเพื่อไทยไปดูเลยค่ะ

เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอภาคเหนือตอนกลาง
แล้วก็ภาคกลางรวมห้าสิบเจ็ดคน
ซึ่งคนที่หลายคนตื่นตาตื่นใจที่สุด
เห็นจะเป็นคนนี้นะคะ ครับ
ลูกชายของคุณสุชาติตันเจริญ
หรือว่าน้องของพี่มดดำ

เป็นแก่นำกลุ่มบ้านริมน้ำ
เข้ามาเป็นว่าที่สอสอของ

ซึ่งในแพทย์ชนละนั่นศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
พร้อมผู้อำนวยการศูนย์เลือกตั้งของพักเพื่อไทย

เป็นคนประกาศเปิดตัว ห้าสิบเจ็ด ว่าที่ผู้สมัครเองเลยนะคะ

สมุทรปราการแล้วก็ฉะเชิงเศร้า
เป้าหมายยังคงย้ำชัดเจนเหมือนตั้งแต่แรกที่เคยพูดไว้ตอนเปิดตัวครอบครัวเพื่อไทย
คือต้องการชนะแลนด์สไลด์ทุกเขต
แล้วจะทยอยเปิดตัวให้ครบ สี่ร้อย เขตสิ้นปีนี้
สิ้นปีนี้ก็คืออีกแค่ประมาณ

ซึ่งกิจกรรมเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครครั้งนี้อย่างที่บอกค่ะ

หลายคนก็บอกเฮ้ยพี่มดดำไปทำอะไรที่พักเพื่อไทยในวันที่เขาเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสอะ

จูงมือน้องชายมาให้กำลังใจมาเปิดตัวเป็นผู้สมัครสอสอฉะเชิงเทรา ครับ
พี่มดยังบอกย้ำเหมือนเดิมว่ายังมีความสุขกับงานที่ทำปัจจุบัน

ทุกคนก็ถามคำถามในใจเลยว่า

คือคุณมดเล็กน้อง ชายคุณ มดดำเนี่ยนายสุทิน
มาลงสมัครสอสอพักเพื่อไทย

แล้วครั้งหน้าเอายังไงลูกชายมาเพื่อไทยแล้วนี่เปิดตัวแล้ว

นี่จบแค่นี้นะ

เออซึ่งคุณมดเล็กเองก็บอกว่า
มีโอกาสที่พ่อจะกลับมาลงสมัครในนามพักเพื่อไทย
แต่ตอนนี้ขอไม่พูดอะไรมากก็แล้วกัน

บอกว่าด้วยความที่สนิทกับป้าแจ๋นอยู่แล้วนะฮะเหมือน

น้องที่สนิทคนหนึ่งแล้วก็นี่คือน้องน้องแท้ที่ แม่เดียว

ไทยเนี่ยแหละครับ แล้วโอกาสที่คุณพ่อจะย้ายมาร่วมงานกับเพื่อไทยนี่เมื่อไหร่คะ

จะมาแน่นใช่ไหมครับ

เอาคุณมดเล็กก็ได้

แต่ในอนาคตก็ไม่ปฏิเสธใช่ไหมฮะถ้าจะมาร่วมงานทางการเมือง

ยังมีความสุขอยู่อะก็ยังทำอาชีพเดียวกับพวกคุณนั่นแหละ
คือส่วนตัวคุณมดดำเนี่ยบอกว่ายังมีความสุขเรื่องงานด้าน สื่อมวลชนอยู่พิธีกรใช่ไหม ก็ข่าวไข่พี่มดบอก
ชอบเป็นพิธีกรชอบเป็นดาราไม่อยากมาแบบอยู่การเมือง
แต่คุณพ่อคือคุณสุชาติตันเจริญเนี่ยคุณมดดำบอกเดี๋ยวมาส่งเอง
เดี๋ยวจูงมือมาส่งเองพี่มดบอกแบบนี้ในข่าวใส่ไข่ทุกครั้งเลย
เพราะฉะนั้นก็คือไม่ต้องตีความหมายมากแล้วล่ะ

แต่ว่าในแง่ของมารยาททางการเมืองเนี่ย

คงอาจจะต้องรอขั้นตอนอะไรบางสิ่งบางอย่าง
สัญญาณเรื่องของการจะยุบสภาหรือว่ารอครบวาระ
สอสอจะเปลี่ยนพักมันจะต้องมีกำหนดเงื่อนไขเวลาในการย้ายพักอยู่นะฮะ
เอาดูทางฝั่งของบิ๊กป้อมหน่อยนะฮะพลเอกประวิตรวงสุวรรณหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ

รองนายรัฐมนตรีวันนี้ในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ
เรารักลุงป้อมอุ้ยมีเรารักปู่ป้อมด้วยนะ

วันนี้ลงพื้นที่ไปนะฮะไปที่ตำบลโพไซอำเภอดอนตานจังหวัดมุกดาหาร
ไปติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างประตูระบายน้ำห้วยบังอี
โครงการนี้ถ้าสร้างเสร็จตามแผนงานในปีหกหก
จะมีพื้นที่ได้รับประโยชน์จากเรื่องน้ำมากถึง สามพัน ไร่นะครับ
ขณะเดียวกันก็ได้พบปะเจอเจอกับผู้นำท้องถิ่นแล้วก็ประชาชนในพื้นที่
เห็นไหมมารอต้อนรับเต็มเลย อ่าป้ายเต็มเลย มีป้ายอะไรบ้างเนี่ยอรัชพร อุ้ย ต้องนัดกันทำป้ายมาแน่ๆเลยเพราะว่าฟอนต์

เรารักลุง ป้อม บิ๊กป้อมมีมีมีบิ๊กป้อมมุกดาหารเรารักปู่ป้อมเรารักลุงป้อม เรา รักท่านประวิตร แต่ ที่ แต่ที่บิ๊กป้อมปลื้มที่สุดเนี่ย น่าจะเป็นช็อตนี้ ค่ะ ช็อตนี้แหละ กำลังรำอยู่ นี่นี่นี่นี่ โอ้โห ยิ้มกว้างชอบใจใหญ่เลย

นี่แล้วก็ไปรำอยู่ด้วยกันนะคะ
อ่านี่บิ๊กป้อมลงพื้นที่

นี่นี่ เห็นไหม บิ๊กตู่ โอ้ยอีกสักช็อตนึงนะ
อีกมุมหนึ่งนะครับวันนี้บิ๊กตู่ครับ
นายรัฐมนตรีนะฮะพลเอกประยุทธ์
นี่ฮะวันนี้ไปเป็นประธานเปิดงานการประชุมสัมมนากรีธาโลก
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอน
ขณะที่บิ๊กตู่กำลังจะเดินเข้างานเนี่ยนะฮะ
มีหนึ่งในกลุ่มนักเรียนเลวนี่นะฮะ
กลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองก็คือนางสาวอันนาอันนานนท์
ดักรออยู่ พอเจอบิ๊กตู่ก็ตะโกนบอกเลยบอก
ลุงตู่แปดปีรีบออกได้แล้วนะคะ อุ้ย
รีบออกได้แล้วค่ะ อ่า
บิ๊กตู่ก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรนะฮะก็โบกมือทักทายนิดหน่อย
นี่แล้วก็มีกองร้อยน้ำหวานที่เข้ามาดูแลตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้มีเหตุการณ์รุนแรงอะไรเกิดขึ้น

ก็พอชมนิทัศกาลอะไรเสร็จอะบิ๊กตู่ก็เปลี่ยนเส้นทางเดินทางกลับเลยนะ
เพราะว่าไม่อยากปะทะก็คือแบบไม่เลี่ยงอะไม่อยากที่จะแบบเจอเดี๋ยวเกิดเหตุบรรปลายอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยเลี่ยงออกไปทางอื่นนะคะ ใช่ค่ะ ไม่ให้มีการเผชิญหน้าเกิดขึ้น